มีเรื่องมาเตือนกันแล้วก็ให้เตรียมพร้อมรับมือกันในจังหวัดภาคใต้
เพราะพรุ่งนี้จะมีคนไทยที่ทำงานที่มาเลเซียเดินทางกลับเข้ามาหลายพันคน
ไม่ใช่หลักร้อยเหรอ หลายพันคนแล้วก็จะกระจายไปตามชายแดน
แล้วก็เข้าไปตามจังหวัดต่างตอนนี้มีการต้องเตรียมความพร้อม
เรื่องของการคัดกรองการตรวจอุณหภูมิการตรวจสอบประวัติ

เพราะถ้าเกิดเข้ามาแล้วเนี่ยแล้วถ้าเกิดเขาเป็นโรคขึ้นมาเนี่ยมันต้องตรวจสอบไทม์ไลน์
ไปดูกันก่อนนะฮะที่ด่านสุรกากรสุไงโกลกอำเภอสุไงโกลกจังหวัดนราธิวาส
คุณผู้ชมมีการเตรียมความพร้อมเช่นเดียวกัน
นายบุญภาษณรักนุ้ยนะฮะเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส
ลงพื้นที่เลยนี่ไปตรวจสอบตรงนี้หน่อยความพร้อมของด่านสุรกากรสุไงโกลก
ก่อนที่จะเปิดรับคนไทยจากมาเลเซียเข้ามาวันพรุ่งนี้
โดยนายรุ่งเรืองที่มาบุตรเป็นนายอำเภอสุไงโกลกก็บอกว่าตอนนี้เนี่ย
เจ้าหน้าที่ทุกคนที่เกี่ยวข้องเตรียมพร้อมแล้วทั้งเรื่องของสถานที่
เรื่องของบุคลากรก็จะมีการให้คนมาคัดกรองจากกระทรวงสาธารณสุข
สำหรับด่านพรมแดนสุงัยโกลกซึ่งสามารถดำเนินการได้
คัดกรองได้ตรวจเอกสารได้วันละหนึ่งร้อยคน
ส่วนที่สตูนคนงานแล้วก็ช่างเร่งปรับปรุงสถานที่โรงจอดรถเครื่องจักรกลของอบตฉลุง
ที่อำเภอเมืองสตูนใช้เป็นสถานที่กักตัวผู้ที่เดินทางกลับมาจากมาเลเซีย
ซึ่งเป็นที่ที่อยู่ห่างไกลจากชุมชนพอสมควรนะครับ
ทั้งนี้ทางอำเภอเมืองก็มีการเตรียมสถานที่กักตัวไว้ ยี่สิบสาม แห่งรองรับได้ แปดร้อย คน
ซึ่งคนที่จะเดินทางข้ามพรมแดนเข้ามาสองจุดเนี่ยก็จะมีที่ด่านพรมแดนวังประจันทร์อำเภอควนโดน
ซึ่งอยู่ติดกับรัฐปอริสของมาเลเซียแล้วก็ด่านพรมแดนตำมะลังอำเภอเมืองสตูนนะครับ
ซึ่งคนที่จะเดินทางกลับเข้ามาทางทะเลผ่านทางรัฐเคดาของมาเลเซียเหมือนกัน
ก็สามารถรองรับทั้งหมดทั้งมวลที่ผ่านทั้งสองด่านนี้ได้วันละหนึ่งร้อยคนนะครับ
ส่วนที่ยะลาครับนายชัยสิทธิพานิชพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาก็มีการเรียกประชุมเจ้าหน้าที่จากทุกหน่วยงาน
เพื่อประเมินสถานการณ์แล้วก็เตรียมความพร้อมในการรับคนไทยกลับจากมาเลเซีย
ที่ตอนนี้มีรายงานว่าจะเข้ามาที่ยะลาเนี่ยประมาณห้าร้อยกว่าคนผ่านพรมแดนที่ด่านเบตงวันละห้าสิบคนนะ
ซึ่งสถานที่ที่จะใช้สังเกตอาการระดับจังหวัดก็จะมีที่วิทยาลัยสาธารณสุขสิรินทรยลา
แล้วก็ศูนย์สังเกตอาการระดับอำเภอทั้งแปดอำเภอจะรองรับได้ประมาณเจ็ดร้อยเตียง
ส่วนที่สงขรามีการประสานงานแล้วว่าจะมีคนไทยเดินทางกลับเข้ามาทางด่านพรมแดนสะดาว
ก็จะมีการจัดเตรียมสถานที่กักตัวไว้สิบแปดแห่งรองรับได้สี่ร้อยสามสิบคนนะ
จะเป็นสถานที่ปิดและห่างไกลจากแหล่งชุมชน
คนที่เดินทางกลับมาทุกคนต้องกักตัวทั้งหมดจะไม่ให้กลับบ้านเลย
หากเป็นชาวสงขราจะส่งไปที่สถานกักตัวที่อำเภอตามภูมิลำเนา
ส่วนคนที่ต่างพื้นที่จะกักตัวที่สถานที่กลางที่มีการเตรียมพร้อมเอาไว้ให้
รวมแล้วก็หลักพันแล้วก็หลายพันด้วยต้องเตรียมพร้อมกันในส่วนของภาคใต้นะครับ